อยู่ที่อายุทยานะคะเพราะว่ามีเหตุการณ์ไฟไหม้เกิดขึ้นค่ะ
ป้าเองก็ค่อนข้างเสียขวัญพอสมควรป้าก็ได้รับบาดเจ็บด้วย

กู้ภัยเขาต้องกล่อมกันอยู่ต้องปลอบใจกันอยู่สักพักหนึ่งเลยอะค่ะ
นี่คุณผู้ชมเล่าเหตุการณ์ให้ฟังก่อนที่คุณป้าเนี่ย
นั่งอยู่แบบนี้นี่ทีแรกป้าแบบไม่ไปไม่ไปเลยนะ

เออซึ่งก่อนหน้านี้ตอนเที่ยงคืนครึ่งเกิดเหตุไฟไหม้บ้าน
นี่ในชุมชนวัดแม่นางปลื้มค่ะอยู่ที่ตรอกโรงฆ่าสัตว์นะคะ
ที่ตำบลคลองสะบัวของอายุทยา
บ้านของคุณป้าเนี่ยเป็นบ้านไม้ใต้ถุนยกสูงเลย
ไฟไหม้แบบแรงไฟไหม้แบบเร็วมากอะค่ะ

เจ้าหน้าที่เองก็พยายามที่จะฉีดน้ำควบคุมไฟใช้เวลาเป็นชั่วโมงเหมือนกันนะ
บ้านของคุณป้าน่ะเสียหายพังทั้งหลังเลย

เพื่อนบ้านที่เขาอยู่ติดกันเขาบอกว่าอุ้ยตอนนั้นน่ะนะ
ทุกคนหลับอยู่ในบ้านได้ยินเสียงแบบบึ้มเหมือนกับมีอะไรระเบิดอะ
พอมาดูดูสิไฟลุกแบบนี้
ช่วยกันเอาน้ำมาดับแล้วก็โทรแจ้งเจ้าหน้าที่
บ้านนี้ค่ะมีคุณป้าอยู่แต่ป้าเลี้ยงแมวเอาไว้เยอะมาก
เลี้ยงไว้แบบประมาณสามสิบกว่าตัวเลยนะ
อีกอย่างหนึ่งป้าชอบเอาขยะมาแบบกองเอาไว้ที่บ้านด้วย

เพื่อนบ้านบอกว่าเตือนแล้วนะไอ้เรื่องขยะเนี่ย
มันจะเป็นเหตุที่ทำให้เกิดไฟไหม้และป้าชอบจุดไฟเผาขยะด้วย
ดังนั้นจึงเป็นที่มาว่าเตือนแล้วแต่ป้าไม่ฟัง
มันก็เลยเกิดเหตุการณ์แบบนี้นะครับ

ในบ้านแล้วใช่แต่เราไม่รู้ว่ามันลามมาจากตรงไหน
ครับผมปกติยายเขาเก็บเขาเก็บอะไรขาย

เก็บของพวกขยะเก็บกองไว้

นี่แหละคุณผู้ชมบ้านหลังนี้อย่างที่บอกค่ะ

ทุ่มกว่ามีการจุดไฟเผาขยะ
แล้วพอมีการไปเตือนเพื่อนบ้านมีการไปเตือน
เอาจุดทำไมมีการทะเลาะกัน

สุดท้ายมันจะกลายมาเป็นเรื่องแบบนี้
บอกแล้วเรื่องขยะเอาจุดไฟเผาขยะเอาไฟไหม้ขึ้นมา
แล้วถามคุณป้าเจ้าของบ้านนะ

นอนอยู่ไฟลุกไหม้ตรงสายไฟใกล้กับที่นอน

ทีนี้เดี๋ยวต้องประสานเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานมาหาสาเหตุ
ส่วนค่าเสียหายตอนนี้ยังประเมินมูลค่าไม่ได้นะคะ